เหตุการณ์นี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
เฮ้ย เองเหรอทำอะไรอยู่

โอ้โห เองนี่กลัวเมียเหมือนเดิมเลยนะ

เมียใช้ซักผ้านะกูอะตะโกนแค่คำเดียวเว้ย

ผงซักฟอกอยู่ไหนออกมาหน่อย

เล่นแบบนี้ระวังงานเข้านะครับ
ฉันให้แกซักผ้าแล้วดูผ้ายังซักไม่ถึงไหนเลย

แล้วดูฟ้าดูฝนสิฝนจะตกแบบนี้ซักผ้า
แบบนี้ชาติไหนมันจะแห้งฮะ นั่น

พ่อแค่หยอกเย้าแม่เองอะ
โหไม่น้องหนาวพ่อขนาดนี้เลย
สมน้ำหน้าจ๋อยไปเลย
แม่ก็แค่หยอกเล่นเหมือนกันนะ

วันนี้แม่จะทำกับข้าวอร่อยๆให้พ่อกินเยอะๆเลยดีไหม

เอาเฮ้ยพี่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ
โอ้ เอาเฮ้ยพี่เป็นอะไรอีกล่ะพี่
เป็นอะไรอะเป็นอะไรอีก โอ้ยนิ้วนิ้วนิ้วนิ้ว

ไม่เอานะไม่เล่นมุกซ้ำนะ

นิ้วนิ้วนิ้วนิ้วนิ้วนิ้วนิ้วนิ้วล็อกล็อก

โอ้โห งานเข้าล่ะครับแบบนี้

นิ้วล็อกแบบนี้มันเกิดจากอะไร

หมอแหลปครับช่วยหน่อยครับ
อายุยิ่งเยอะนิ้วยิ่งล็อกจริงไหม

นิ้วล็อกหรือว่า trigger finger เนี่ยก็คือการที่นิ้วขยับได้ไม่ดี งอแล้วเหยียดไม่ได้
มีใครมาล็อกเอาไว้ครับ การที่นิ้วของเรางอได้เนี่ยก็เพราะว่ามีเส้นเอ็น

ยังมีปลอกเส้นเอ็นหุ้มเอาไว้อีกที
พอปลอกเส้นเอ็นมีอาการอักเสบและตีบแคบลง

ให้เกิดอาการนิ้วล็อกนั่นเองครับ

เพราะมีการใช้งานสะสมมาเป็นเวลานาน
มันก็เลยทำให้มีเคสนิ้วล็อกเพิ่มมากขึ้นไปอีกครับ

มีหลากหลายวิธีขึ้นอยู่กับระดับของอาการครับ
เราควรหลีกเลี่ยงการใช้งานหนักของเส้นเอ็นที่มากเกินไป
ได้แก่การพักมือจากกิจกรรมที่ต้องใช้การออกแรง

เช่นการบิดผ้า การกดแป้นพิมพ์ทั้งวัน

การประคบร้อนหรือเย็นก็ช่วยได้นะครับ
ซึ่งการประคบเย็นเนี่ยช่วยให้อาการนิ้วล็อกดีขึ้นได้
นอกจากนี้การแช่น้ำอุ่นก็บรรเทาอาการให้ทุเลาลงได้ครับ
การออกกำลังกายพร้อมกับการบริหารยืดมือเบาๆ

แต่ไม่ใช่มาหักนิ้วนะป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ
จะได้ช่วยให้นิ้วเคลื่อนที่ได้ตามปกติยังไงล่ะครับ
แต่ถ้าเป็นระยะที่สามระยะที่สี่เนี่ย
หมอเขาอาจจะพิจารณาฉีดยาสเตียรอยด์เฉพาะที่
หรืออาจผ่าตัดปลอกหุ้มเอ็นที่หนาตัวให้เปิดขยายขึ้น
และทำให้เส้นเอ็นครับมันสามารถยืดขยับได้คล่องตัวมากขึ้น

ไม่ได้น่ากังวลขนาดนั้น

วัยเก่าคนไหนเนี่ยที่กำลังเจออาการนี้อยู่
อย่าลืมรีบไปปรึกษาคุณหมอนะครับ
เพราะภายใต้สุขภาพของคุณ
อาจมีโรคร้ายซ่อนอยู่